คดีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ

ที่เขาร้องขอความช่วยเหลือ
เรื่องคดีความไปยังทนายนิด้า

ของคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี
บอกว่าคนนี้ทนายนิด้านะ

ปวดท้องอยากจะตรวจภายใน
ก็ไปตรวจที่คลินิกแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
มีหมอคนหนึ่งอายุสักห้าสิบเอ็ดได้

ครั้งแรกก็มีลักษณะเหมือนกับจะถูกลวนลามบ้าง

แต่มันไม่หายดีไปอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สองนะฮะปรากฏว่าครั้งนี้ถูกข่มขืน มีลักษณะเหมือนกับปิดไฟในห้องมืดแล้วก็มีสิ่ง อืม
ที่สอดใส่เข้ามาในวัยเพศของเธอ
แล้วใช้ถุงยางอนามัยด้วยเชื่อว่าเป็นการข่มขืน
แม้ว่าหมอคนนั้นจะบอกว่าเป็นเครื่องมือตรวจก็ตาม
สุดท้ายมีการเจรจากัน
หมอคนนี้ยอมจ่ายเงินให้สามแสนบาท

ทางตำรวจร้อยเวรเจ้าของคดีนะครับ
ร้อยตำรวจเอกรัชพลขวัญแซ่ง

แจ้งข้อกล่าวหาไว้สองข้อหาออกหมาย

เป็นข้อหาเกี่ยวกับการข่มขืนกระทำชำราว
ซึ่งนายแพทย์คนนี้มารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วนะครับ
แล้วก็ปฏิเสธข้อหานะฮะขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ไม่ขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
ผลการตรวจพิสูจน์ผู้เสียหายได้รับรายงานจากโรงพยาบาลตำรวจ
ว่าไม่พบคราบอสุจิแต่พบร่องรอยบางอย่างเท่านั้น
เนื่องจากผู้เสียหายไม่ได้เดินทางมาตรวจมาแจ้งความในทันทีทันใด
บอกว่าถูกกระทำช่วงสักวันที่ยี่สิบสี่กันยาแต่ไปแจ้งความก็หกตุลานะครับ
ระยะเวลามันนานกว่ามันนานก็เลยตรวจไม่พบนะครับ
แต่ก็มีหลักฐานแวดล้อมอย่างอื่นนะครับซึ่งก็ต้องไปว่ากันต่อในชั้นต่อไป
ส่วนนายแพทย์คนนี้ บอกว่าไม่ขอพูดอะไรเพราะสงสารผู้เสียหายมาก
กลัวว่าผู้เสียหายจะคิดสั้นหรือเครียดไปมากกว่านี้
รับว่าที่ผ่านมามีการติดต่อกันแต่ทุกอย่างเป็นการพูดคุยเชิงเทคนิคทางการแพทย์
ที่ไปใช้คำว่าที่รักกับคนไข้ก็เป็นหนึ่งในการกระตุ้นการรักษา
และเขาทราบว่าคนไข้เป็นอะไรเป็นอย่างไรแต่บางเรื่องเป็นจัญญบันที่ไม่สามารถเปิดเผยได้

ส่วนเรื่องเงินสามแสนบาทที่ให้ไป บอกว่าเป็นเพราะว่าคนไข้ขอจะให้แม่ไปสร้างบ้าน
เขาก็เปิดเผยสั้นแบบนี้นะครับ และยังทำงานตามปกติ
บอกว่ายืนยันว่าทุกอย่างไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะฉะนั้นก็จะไปทำงานที่โรงพยาบาลตามปกติ

พอเป็นคดีความอย่างนี้ออกมานะครับวันนี้ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์
นายแพทย์อดีศรวัฒนศักดิ์
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์
ไปตรวจสอบคลินิกที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นคลินิกรักษาผู้มีบุตรยาก

แล้วก็ไปตรวจห้องตรวจที่อยู่ด้านใน
ก็มีเตียงขายังกับอุปกรณ์ทางการแพทย์

คลินิกนั้นก็เป็นไปตามมาตรฐาน
แต่เรื่องเวลาตรวจคนไข้เนี่ย

ไหมหรืออยู่เพียงลำพังอะไรตรงนี้
ถ้าจากคำให้การของผู้เสียหายเขาบอกว่าอยู่แค่เพียงลำพัง
ก็ต้องไปปรับปรุงเพราะว่าต้องมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วย

คดีนี้ณขณะนี้ยังถือว่านายแพทย์ที่ถูกกล่าวหา
ไม่มีความผิดและให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา
จึงต้องรอผลทางคดีและตั้งกรรมการขึ้นมา
ตรวจสอบข้อเท็จจริงควบคู่กันไปด้วย
หากพบว่ามีมูลความผิดก็จะตั้งกรรมการขึ้นมาสอบทางวินัยต่อไป
ส่วนประเด็นในเรื่องของคดีความเนี่ย
ตอนนี้ก็เขายังไม่ถือว่าคุณหมอเป็นคนผิดนะฮะ

ว่าไม่ได้มี ส่วนเกี่ยวข้องกับข้อหาที่ทาง ผู้เสียหายได้ร้องเรียน
เพราะฉะนั้นในทางสาธารณสุขของเราก็
ในเบื้องต้นเนี่ยจะตั้งกรรมการสอบสวน
กรรมการสืบข้อเท็จจริงนะฮะว่ามัน
ทำงานคู่กับพนักงานสอบสวนของตำรวจเขานะว่า
ข้อมูลเนี่ยเป็นยังไง
โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ก็บอกว่า
กรณีหมอคนนี้ค่ะที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
ก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงแล้วค่ะ
ก็จะต้องดำเนินการควบคู่ไปกับทางคณะกรรมการสืบข้อเท็จจริง

ซึ่งก็คือสาธารณสุขจังหวัดนครสวรรค์
รวมไปถึงต้องดูสำนวนคดีของตำรวจ
เพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล
จากประเด็นนี้จะกลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากนะคะ
เพจข่าวในจังหวัดนครสวรรค์
มีผู้เสียหายหลายรายเข้ามาคุยด้วยคุณผู้ชม

เคยถูกคุณหมอคนเดียวกันนี้
ลวนลามลักษณะคล้ายกันด้วยค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
นี่ไม่ใช่กรณีแรกหรือกรณีเดียวพอเป็นข่าวปุ๊บโอ้โห
คนที่เคยตกเป็นผู้เสียหายมากันหลายรายเลยนะคะครับแต่เขาบอกว่า
บางทีเขากลัวแล้วเขาก็อายไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
ไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาใครอะค่ะ เพจดังได้แชร์โพสต์ข้อความของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ
โพสต์เมื่อ ยี่สิบสาม พฤษภาคมปีนี้ล่ะค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เขาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเคยเจอพฤติกรรมลักษณะแบบเดียวกันนี้เลย
ตอนที่เข้าตรวจในคลินิกนี้ด้วยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยพันตำรวจโทบุญเชิดจันมณีรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนครสวรรค์ก็เลยบอกว่า
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการสอบสวนอยู่ล่าสุดยังไม่มีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความเพิ่มเติม
ถ้าผู้เสียหายคนไหนเคยถูกกระทำในพฤติกรรมลักษณะแบบนี้นะคะแจ้งไปได้เลยค่ะที่สภ.นครสวรรค์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ
คุณ ผู้สื่อข่าวรัฐทีวีนะครับเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับชาวบ้านแถวละแวกคลินิกนะ
หลายคนเขาก็ไม่เชื่อนะเขาก็บอกว่าเชื่อว่าหมอก็น่าจะบริสุทธิ์เพราะว่าดูแล้วก็ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้น
ชาวบ้านแถวนี้เคยไปตรวจก็ไม่เคยประสบเหตุอะไรแต่ก็ว่ากันไปนะทางคดีความ
เพราะผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาก็มีหลักฐาน สิ่งที่เขาจะยืนยันได้ทางคดีนะครับ
ขณะที่ทาง เลขาธิการแพทยสภาพลอากาศตรีนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญ
บอกว่าทางแพทยศภาทราบข้อมูลเรื่องนี้แล้วกำลังรอข้อเท็จจริงจากผู้เสียหายและพนักงานสอบสวน
เพื่อเอาไปดำเนินการตรวจสอบทางจริยธรรมนะแต่ยืนยันว่าเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้
เกิดขึ้นน้อยมากและไม่เคยมีในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ปีหนึ่งมีการตรวจภายในหลายล้านครั้งทั้งฝากคันและตรวจทางนารีเวศ
ไม่เคยมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อมีข่าวนี้เกิดขึ้น
ขอให้ประชาชนไว้ใจแล้วก็ต้องแยกแยะตรงนี้ว่าเป็นเรื่องเฉพาะตัว
ไม่ใช่ว่าหมอทุกคนหมอตรวจภายในทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะครับ
แต่ทีนี้มันก็มีคำถามว่าเอ๊ะเวลาตรวจภายในเนี่ยมันต้องมีมาตรฐานอะไรยังไง
ใช่ค่ะคือพอเรื่องนี้เป็นข่าวเนี่ยคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากเลยนะ
คุณภาคภูมิว่าโอ้โหกลัวเลยอะไม่กล้าไปตรวจภายในเลยไม่อยากไปตรวจเลยอะไรแบบนี้
ซึ่งต้องบอกว่าจริงแล้วการตรวจภายในเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นต้องตรวจ
ผู้หญิงที่อายุสักยี่สิบห้าขึ้นไปเนี่ยไม่ว่าจะเคยมีเพศสัมพันธ์หรือไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ก็ตาม
ต้องตรวจเป็นการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก
เพราะมะเร็งปาดมดลูกเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นของผู้หญิงไทยจำเป็นต้องตรวจนะคะ
ผู้ชายนี่ก็ตรวจสุขภาพใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ระบบสุขภาพภายในของผู้หญิงเนี่ยเขามีความซับซ้อนมากกว่าผู้ชาย
ใช่แต่ว่าหลักเกณฑ์ในการตรวจภายในคุณหมอเขาบอกเลยว่าหนึ่งผู้ป่วยจะต้องยินยอม
ยินยอมว่าจะรับการตรวจภายในสองจะต้องมีสาเหตุที่จะทำให้ต้องตรวจนะคะ
และสามสำคัญมากจะต้องมีบุคคลที่สามอยู่ในห้องตรวจด้วย
ไม่ได้มีแค่หมอกับคนไข้สองต่อสองเท่านั้นเพราะหมอมีทั้งหมอผู้หญิงมีทั้งหมอผู้ชาย
ต้องมีพยาบาลผู้ช่วยอยู่ด้วยถึงจะเป็นตามหลักเกณฑ์ตามจัญญบันที่ถูกต้อง
ต้องมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้หญิงอยู่ด้วย
ถูกต้องค่ะทีนี้เราก็เลยไปถามเรื่องของจัญญบันเรื่องของหลักเกณฑ์อย่างถูกต้องนะคะ
ในการตรวจภายในว่าตามหลักแล้วต้องเป็นยังไงบ้าง
คุณสุดปรีดามหายศนักข่าวของเราไปที่โรงพยาบาลพญาไทยสอง
ไปขอความรู้เรื่องนี้นะคะจากในแพทย์ปัญญาศักดิ์สง่าวง
เชี่ยวชาญด้านการรักษาผู้มีบุตรยากและการผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวศ
เจ้าของเพจดังค่ะดรเช้าตรู่
คุณหมอบอกว่าหลักการการตรวจภายในทั่วไปก็คือการดูการคลำการสัมผัส
ถ้าหากว่าใช้สามอย่างนี้คุณหมอก็จะสามารถหาสาเหตุ
เจ็บป่วยของคนไข้ได้ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์อะไร
ในการสอดใส่เข้าไปทางอวัยวะเพศค่ะ
แต่คนไข้บางรายที่ถ้าดูคลำสัมผัสแล้วยังหาสาเหตุไม่เจอ

หลักคืออุปกรณ์ที่เรียกว่าปากเป็ดก็มีหลายขนาดนะคะ
มีสำหรับเด็กวัยรุ่นคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อน
เขาก็จะมีตามหลักเกณฑ์ของเขาแบบนี้ค่ะ

หรือบางทีเนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อน
บางครั้งคุณหมอเขาจะไม่ใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ
แต่จะเป็นการอันตราซาวน์แทน อันตราซาวน์ที่หน้าท้อง

ก็เนี่ยค่ะจากคดีนี้ข่าวนี้
หมอคนที่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยนะ
เขาใช้เหมือนอุปกรณ์อะไรสักอย่างเนี่ย

แล้วก็สอดใส่เข้าไปในร่างกายของคนไข้ด้วย
เพราะต้องการที่จะกระตุ้นอารมณ์ทางเพศของคนไข้

แนวทางการรักษาแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ

จริงๆเราใช้เรื่องของการดูคลำสัมผัสเป็นหลักนะครับ

เช่น ในกรณีที่เราต้องดูอวัยวะ
ในช่องคลอดที่มันเป็นรูปิดใช่ไหมครับ

หนึ่งคือเคยอาจจะเคยมีเพศสัมพันธ์มาแล้วนะครับผม

นั้นในกรณีที่ยังยังเด็กอยู่ยังเป็นวัยรุ่นยังไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์บางทีเมื่อเราดูภายนอกแล้วเราคิดว่าปกติ นะครับเราอาจจะใช้วิธีการอัลตราซาวด์หรือใช้วิธีการตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติม
โดยที่มันไม่ได้ใส่เครื่องมืออะไรสอดใส่เข้าไปในช่องคลอดของของเด็ก
เท่าที่มีประสบการณ์มายังไม่เคยเจอนะครับ

เกิดคือความสุขทำให้มีการหลั่งสารบางอย่าง

เท่าที่เท่าที่เคยผ่านการศึกษามาเรียนมา

ด้วยการที่เราตรวจด้วยความเบามือนุ่มนวล
ใช้เครื่องมืออุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกับคนไข้
น่าจะเป็นวิธีการที่ป้องกันความเจ็บปวดได้ได้ดีกว่า
ทีนี้เพื่อให้เห็นบรรยากาศของห้องตรวจนะคะ
คุณผู้ชมคุณหมอก็พานักข่าวของเรา
เข้าไปดูสถานที่จริงอุปกรณ์จริงเลยนะคะ
แล้วก็จำลองเหตุการณ์ให้เหมือนการตรวจรักษาทุกอย่าง
ตั้งแต่การแต่งตัวการขึ้นเตียง
ทำให้เห็นว่าเออขายังลักษณะเป็นยังไง
คุณหมอบอกว่าไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือคลินิก
จะต้องยึดหลักเดียวกันเป็นมาตรฐานก็คือ
ห้องตรวจต้องมีความสะอาดมิดชิด
ที่สำคัญไม่ว่าคุณหมอจะเป็นผู้หญิงหรือคุณหมอผู้ชาย
ในการตรวจภายในนั้นต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วยทุกครั้ง

โถน่าสงสารต้องขึ้นขายางกับเขาด้วย

ทีนี้เขาก็บอกเลยว่าพยาบาลที่อยู่ด้วยเนี่ย

แล้วก็ต้องคอยยืนข้างเตียงของคนไข้ตลอดนะ

ตลอดทุกขั้นตอนในการตรวจภายในเลยค่ะ

ทีนี้เราลองจับประเด็นตามที่ผู้เสียหาย
ที่มีกรณีของหมอที่นครสวรรค์

ในทางตรงข้ามต้องใช้แสงไฟเยอะด้วยซ้ำ
ถ้าเขาตรวจด้วยการดูอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เพื่อจะให้เห็นชัดเจนว่า

แต่ถ้าต้องดูผลจากอันตราซาว
เหมือนเวลาที่ผู้ที่เขาท้อง

มันก็ต้องมีการหรี่ไฟลงเพื่อให้เห็นหน้าจออัลตราซาวด์
แต่ไม่ใช่ปิดไฟมืดตึ๊บอย่างนี้ไม่ใช่

ส่วนเรื่องอุปกรณ์ที่จะใช้ที่ผู้เสียหาย
เขาบอกว่าในคดีนี้เนี่ยมีการสอดใส่อุปกรณ์เข้าไป
แล้วมีการใช้ถุงยางอนามัยสวม

คุณหมอบอกว่าไอ้อุปกรณ์ที่ใส่เข้าไปเนี่ย
ถ้าอุปกรณ์ที่จะเป็นการอันตราซาวน์ภายในเนี่ย
มันจะมีลักษณะเป็นด้ามแท่ง

ว่าจะสอดใส่เข้าไปเพื่อจะตรวจข้างใน
แต่ถามว่าใช้ถุงยางอนามัยห่อหุ้มก่อนไหม

เพราะมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่ใช้แล้วทิ้งเลย

มันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ตรงนี้อันนี้จำเป็นต้องใช้ อืมมันเป็นหลักการโดยเฉพาะเลยว่าการตรวจภายในเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นสุภาพสตรีถูกไหมครับงั้นเป็นอวัยวะ
มันเป็นเหมือนของสงวน งั้นการที่เราจะเข้าไปตรวจโดยเฉพาะหมอผู้ชายหรือต่างเพศกันเนี่ยชายหญิง หรือแม้กระทั่งหญิงหญิงด้วยกันเองเนี่ยก็ต้องมีคนบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะอะไรเพราะหนึ่งหนึ่งคือเป็น
ยานนะครับที่จะเห็นภาพเห็นเห็นบรรยากาศภายภายในห้องตรวจทั้งหมดมันมี
คนที่สามไม่ใช่มีแค่แค่สองคนถูกไหมครับแล้วก็บรรยากาศภายห้องตรวจก็คือ
เป็นบรรยากาศที่ห้องที่ที่ที่มิดชิด

ถ้าเกิดการปฏิบัติที่ถูกต้องและเหมาะสมจริง

การสัมผัสข้างนอกแล้วเราเราเราเราเรารู้สึกกันปกติ

เพราะเขาต้องใส่เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนผ้าถุงขึ้นมา

จะเปิดผ้าก็ต้องแจ้งว่าขออนุญาตเปิดผ้า

นะครับไม่ไม่ไม่มีการรู้สึกว่าเหมือนเป็นการล่วงเกินเขา

ตรวจภายในทั่วไปก็คือเราต้องการดูคลำดูทั้งหมด

ก็ต้องมีลักษณะของแสงที่มันชัดเจน
เพื่อเราได้เห็นอวัยวะทุกอย่างให้มันชัดเจน

เช่นการทำอัลตราซาวด์ อืม
ทีนี้ไอ้อุปกรณ์ที่ต้องใช้อันตราซาวน์ภายใน
ไม่ใช่อันตราซาวน์อยู่ที่บริเวณหน้าท้องข้างนอกอะนะ
ตัวนี้มันจะมีลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
มันจะเหมือนกับอวัยวะเพศปลอมอะไรไปเลยไหมเนี่ย

เพื่อที่จะป้องกันเชื้อโรคต่างอะไรด้วยนะ
เพื่อความสะอาดด้วยอะไรด้วยนะครับ
แล้วมันทิ้งไม่ได้มันไปฆ่าเชื้อไม่ได้
เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ามันเหมือนกับอวัยวะเพศปลอม
ลักษณะเหมือนกับว่ารู้สึกเหมือนกับถูกข่มขืนอะไรพวกนี้
คุณหมอบอกว่ามันต่างกันเลยนะมันไม่เหมือนกัน
คุณหมอก็เลยทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะคะ

ถ้ามีการสื่อสารทำความเข้าใจที่ถูกต้องกับคนไข้ตั้งแต่แรก

ในช่วงตรวจรักษาในห้องต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วย

เพราะว่าการตรวจมีความหมินเมต่อการล่วงละเมิดพอสมควร
อยากจะให้ผู้หญิงโดยทั่วไปเข้าใจว่าการตรวจภายในเป็นเรื่องจำเป็น

โรคบางโรคเราไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกอะค่ะ
ต้องอาศัยการตรวจภายในเท่านั้น

คุณหมอก็มีจัญญบันในการตรวจสอบ

เห็นไปหาหมอมาแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้น๒๔กันยายนนะ

เมื่อช่วงค่ำไปจัดแทนคุณจอมขวัญ
ทนายนิด้านางสาวสรรญาหวังสุขเจริญ

ก่อนตัดสินใจไปแจ้งความหกตุลาคม

เขาเองเขาก็ต้องรวบรวม
แล้วก็ประมวลความคิดหลายสิ่งหลายอย่าง

เพราะถ้ามีคนอยู่ด้วยมีพยานอะไรอยู่ด้วย

ที่มีคำถามว่าแล้วทำไมเพิ่งแจ้งความ
ก็เหมือนกับหลายคนที่พอมีคดีนี้เป็นข่าวดังขึ้นมา
มีหญิงสาวอีกประมาณยี่สิบรายติดต่อเข้ามาแบบเดียวกันเลย
บอกว่าเจอกับคุณหมอคนนี้ลักษณะแบบนี้เลย
ถูกล่วงเกินถูกล่วงละเมิดทางเพศถูกคมขืน
แต่หลายคนอายไม่กล้าแจ้งความ
และอยู่ในคลินิกอยู่ในห้องตรวจแบบนี้
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปหาพยานหลักฐานจากไหนอะไรยังไง
อย่างคดีนี้พอผู้เสียหายแจ้งความไปหกตุลาคม
คดีไม่คืบหน้าเขาก็มาร้องที่ทนายนิด้า
ที่คุณบุ๋มปนัดดารวบรวมหลักฐานกันนานกว่าจะได้หลักฐาน
ทั้งทางแชทไลน์ที่ยอมที่จะจ่ายเงินเพื่อ
ให้ไปถอนแจ้งความสามแสนบาท
หรือคลิปเสียงก็มีเดี๋ยวอีกสักครู่จะให้ฟัง
แต่ยืนยันว่าคดีนี้ผู้เสียหายถูกข่มขืนจริง

เราเชื่อหลักฐานตรงไหนหรือว่าประจักษ์พยานตรงไหนอะไรยังไง
เราเชื่อจากเอาจริงทุกอย่างเป็นพยานแวดล้อมหมดเลย
ต้องพูดตรงนี้ตามตรงเลยนะคะว่า
ในกรณีนี้ในคดีข่มขืน เกินเกินครึ่ง
ไม่มีประจักษ์พยานนะคะ
ไม่มีใครเห็นหรอกว่าใครกระทำอะไรกับใคร
ส่วนใหญ่อยู่ในที่ระโหฐานที่รับตาคน

นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่ไปหาคนมายืนยันว่า
ผมเห็นเขากระทำชำเลากันจริงครับมันไม่มี
เราต้องหาจากพยานแวดล้อมอื่น

แต่เนี่ยก็น่าจะร้องได้

ว่าในการต่อสู้ดิ้นรนขัดขืนนั้น

แต่ว่าในการที่เขาร้องขอความช่วยเหลือนั้น
หรือขอว่าอย่าทำหนูเลยหนูอะไรลักษณะอย่างนี้

ตรงนี้เป็นเป็น detail ในการต่อสู้คดีด้วย
คือเรื่องหลายเรื่องก็บอกว่า
ขอไปให้การในชั้นศาลเปิดหมดไม่ได้

แต่ยืนยันว่าผู้เสียหายร้องแล้ว

มันไม่เอื้อต่อการให้คนได้ยิน

ทนายนิด้าบอกว่าขอเก็บไว้ในชั้นศาล

แต่ก็มีข้อมูลที่นักข่าวไปคุยกับคนดูแลคลินิกนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาทำงานที่คลินิกนี้มายี่สิบปีแล้ว
วันเกิดเหตุผู้เสียหายเข้ามารักษาที่คลินิก

ตอนนั้นก็มีผู้ป่วยคนอื่นนั่งอยู่ด้วย
พอถึงคิวตรวจหมอก็ไปถามว่ามาทำอะไร
ถ้าจะตรวจภายในผู้ป่วยต้องยินยอม
วันนั้นผู้เสียหายก็เข้าไปรักษาตามปกติอันนี้คนดูแลคลินิก เล่าให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือหรือโวยวายอะไร ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงถ้าผู้เสียหายร้องขอความช่วยเหลือ อืม ครับ

เพราะประตูด้านหน้าของห้องตรวจเปิดไว้ตลอดเวลา
แล้วก็ตัวเองทำงานที่นี่มายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยืนยันว่าคุณหมอคนนี้ไม่ได้มีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าว

หมอปิดประตูล็อกหรือไม่ล็อกเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่ปิดประตูและสภาพของคลินิก
ไม่เอื้อต่อการให้ได้ยินเสียง

แต่ไม่เอื้อยังไงเนี่ยเขาขอเก็บไว้ในชั้นศาล
ทีนี้มันมีคลิปเสียง
ก่อนที่จะมีแชทที่หลุดออกมา

ไปถอนแจ้งความนะเดี๋ยวให้ทีแรกห้าหมื่น
จนไปจบที่สามแสนแล้วโอนเงินให้แล้วด้วยซ้ำ

มีคลิปเสียงยืนยันในการโทรไปคุยกับหมอ

แต่เป็นเสียงที่เขาเปิดเผยมาว่า
อ้างว่าเป็นเสียงของคุณหมอคนนี้
กับผู้เสียหายที่คุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เดี๋ยวลองฟังคลิปเสียงที่อ้างว่า
เป็นหมอที่ถูกกล่าวหากับผู้เสียหายในคดีนี้

ทนายนิด้าบอกว่าก็เป็นหนึ่งในหลักฐานที่มีอยู่นะ

ของทนายเดชากิติวิทยานันต์
ทนายเดชาตั้งข้อสังเกตว่า
คดีนี้สมยอมหรือถูกข่มขืน

เทียบเคียงแนวคำตัดสินของสารดีกา
อาจเป็นการสมยอมกันก็ได้

เช่นตอนถูกล่วงละเมิด

ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่เอะอะผิดวิสัยของผู้หญิงทั่วไป
ไม่แจ้งความทันทีทั้งที่เป็นเรื่องร้ายแรง
ไม่มีร่องรอยการข่มขืน
และไม่มีการตรวจพิสูจน์ภายใน
ไลน์ต่างเกิดจากคำแนะนำของทนาย

เพื่อให้มีพยานหลักฐานในการดำเนินคดี
และมีการตกลงค่าเสียหายกัน
ข่มขืนกระทำชำราวในที่ลับเป็นความผิดอันยอมความได้

และมีข้อสงสัยว่าได้เงินแล้วทำไมถึงนำเรื่องนี้มาเป็นข่าว
ทนายคลายทุกข์บอกว่าการพิสูจน์ต้องดูพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุประกอบด้วย
ผู้เสียหายไม่มีพยานในที่เกิดเหตุ
ไม่มีพยานหลักฐานเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นนานแล้ว
เหตุการณ์นี้ยังไม่ได้ข้อที่จริงทั้งหมดจึงยังไม่ควรสรุปว่า
ใครผิดหรือไม่ผิดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
ก็ในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวต้องขอดูข้อมูลเพิ่ม
พยานหลักฐานเพิ่มเติมถึงจะสรุปได้
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อนะครับ